เขามีการจัดอันดับผู้หญิงที่มีใบหน้าสวยระดับโลกหนึ่งร้อยคน
แล้วก็มีดาราสาวไทยในบ้านเราติดอันดับมาถึงห้าคนด้วยกันนะคุณผู้ชม
เดี๋ยวมาดูกันสิว่าในวันนี้นะคะจัดอันดับผู้ชายจะมีใครติดโผล่เข้ามาบ้างนะ
พี่ชนะของเรานี่ไม่ติดอยู่แล้ว ไม่ติดนะติดลบไปเลยนะคะ
พระเอกคนดังของไทยก็ไม่น้อยหน้านะคุณผู้ชมเขาบอกว่ามีชื่อติดโผล่หนุ่มหล่อระดับโลกกับเขาเหมือนกัน
อย่างเช่นนี่หนุ่มมาริโอเมาเลอร์นะคะรวมไปถึงพระเอกหนุ่มคนเมื่อสักครู่นี้
หนุ่มณเดชน์คูกิมิยะเหมือนกันนะคะก็ติดมาสองคนเลย
โดยมาริโอก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะที่ให้ความสำคัญกับตัวตนของเขา
พร้อมกับบอกแบบถ่อมตัวด้วยนะว่าใครๆก็ดูดีได้ถ้าเกิดว่าขยันที่จะดูแลตัวเองครับ
ดีใจครับแล้วก็ขอบคุณครับที่ยังเห็นโอ้อยู่ครับยังดึงโอ้ไปอยู่ในโพลอะไรอย่างนี้ครับ
หรือว่าเห็นโอ้อยู่ในงานในการทำงานอะไรอย่างนี้ครับ
เพราะว่าการที่เราดูดีผมว่าทุกคนดูดีได้ครับพี่มันอยู่ที่ว่าเราดูแลตัวเอง
ทุกคนก็สามารถที่จะทำให้ตัวเองดูดีขึ้นได้หมดครับ
ก็พยายามออกกำลังกายครับช่วงนี้ก็พยายาม ไม่ได้เกี่ยวกับโพลนะครับ
แต่ว่าก็ออกอยู่แล้วเพราะว่าโอ้ก็รู้สึกว่า เหมือนที่บ้านก็สอนมาครับว่าแบบสุขภาพเป็นสิ่งสำคัญที่สุด
ช่วงนี้ก็ผอมลงครับแต่ว่าหมายถึงก็พยายามแบบไปเล่นฟิตเน็ตให้มัน firm ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราก็
แมนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าโอ้ก็จะเน้นเรื่องของการล้างหน้าแล้วก็การ เลือกเครื่องสำอางที่มันถูกกับเรา
เออมาริโอก็เน้นดูแลตัวเองเป็นหลักอย่างการล้างหน้าสำคัญเพราะว่าทำงานในวงการบรรเทิงมีแต่งน้องแต่งหน้าเยอะ

แต่ต้องบอกคุณผู้ชมนะว่ามาริโอตัวจริงหน้าใสมากนะคุณอ้อ ค่ะ อืม หล่อค่ะ หล่อ จังคุณเคยเจอแล้วใช่ไหมคือดิฉันมีโอกาสได้เห็นผ่านจอก็ ถามหลายๆคนว่าเฮ้ยหนุ่ม โอ้ตัวจริงเนี่ยหล่อไหมเขาบอกว่านักข่าวของ
ปากหรือเปล่าหรือว่าแก้ม ที่มันอมชมพู อะไรอย่างเงี้ย วันนี้มีสไตล์การแต่งหน้าที่โดดเด่นเหมือนนกแก้ว มาคอเบาๆ โอ๊ยไปต่อดีกว่าคุณพอแล้วพอแล้วมากล้องกลางดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ๋อ เหมือนคุณวันนี้เลย เออ